เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดระเบียบสถานที่ฉีดตรงนี้ยังเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแต่เห็นแบบนี้ก็ใจชื้นนะคะถ้าเรามีกำลังพอที่จะตั้งใจฉีดให้ได้
วันละหนึ่งล้านโดสเนี่ยหวังว่าวันต่อไปก็อยากจะได้เป้าประมาณนี้เหมือนกัน
เพื่อที่มันจะได้ครบร้อยล้านโดสนะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปจากเพจเจ๊ม้อยวีพลัสกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเอ๊ะเป็นชรบหรือว่าเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ย
มีสิทธิ์ขอเรียกตรวจรถมีสิทธิ์เขียนใบสั่งได้ด้วยเหรอ
เพราะว่ามีวัยรุ่นกลุ่มนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วโดนชรบเนี่ยขอเรียกตรวจบอกจะเขียนใบสั่งให้
เดี๋ยวผมค้นตัวหน่อย เออ ทำงานอะไร เออแค่แค่นั้นแหละแล้วคุณอะไรนักหนา ครับผม ผมก้อง นั่นเลยผมก็งงเลยว่าต้นไหนอยู่ๆมันต้องมา ไม่ดังครับ ใบขับขี่รถเครื่องไม่มีครับมีแต่รถยนต์ รถท่อดังไหม ไม่ดังนะมีใบขับขี่ไหม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนไป
นี่ค่ะคือดูเผินแต่งตัวคล้ายตำรวจ ดูผ่านก็นึกว่าตำรวจแต่ว่าจริงไม่ใช่นะคะ นึกว่าตำรวจเลย
เป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบค่ะ
คือวัยรุ่นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
แล้วก็เจอผู้ชายสองคนแต่งตัวเหมือนตำรวจแบบนี้เรียกขอค้นมอเตอร์ไซค์
อย่างที่เขาบอกไหนขอดูหน่อยท่อดังไหมขอค้นตัวหน่อยทำงานอะไร
แล้วก็ถามว่ามีใบขับขี่หรือเปล่า
ซึ่งวัยรุ่นคนนี้ที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค

แล้วคุณสามารถเขียนใบสั่งได้เหรอในเมื่อคุณไม่ใช่ตำรวจ
คือปกติชรบหรือว่าอาสาตำรวจเนี่ย
มีหน้าที่คือเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน

คุณต้องมีเจ้าพนักงานตัวจริงเขาอยู่ด้วย
แต่อันนี้คุณมากันสองคนคุณไม่มีบัตรตำรวจ
แต่คุณเรียกตรวจค้นค้นทั้งรถค้นทั้งตัวคน

เราลงพื้นที่ไปเลยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ซอยข้างโรงไฟฟ้าเขาท่าเพชรที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
ได้เจอกับวัยรุ่นคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะคือนายนัทธวุฒิแสงแก้วแก้วแสงนะคะ
เขาก็บอกว่า ทางชรบเนี่ยเขาขับรถเขาขับขับรถมาตรวจแล้วก็มาเจอแล้วก็โดนเรียก
จะขอให้พาไปป้อมไปตรวจปัสสาวะต่างนานาด้วย
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าไม่มั่นใจ
คือตำรวจเนี่ยเขาก็ชี้แจงแล้วบอกว่าเดิมเนี่ยก็ไปกับตำรวจนี่แหละ
แล้วก็ไล่ตรวจจับรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย
บังเอิญพอตอนที่แยกย้ายกันกลับเนี่ยชรบชุดนี้ไปเจอ
พอดีก็เลยขอเรียกตรวจ อะไรประมาณอย่างนี้ ซะหน่อย ค่ะ